ส่วนความคืบหน้ากรณีหนุ่มหึงโหดนะคะตามง้ออดีตพันรยาค่ะ
ตามไปถึงหอพักนะคะอยู่แถวคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้เอาปืนไปยิงยางรถสีขาวคันนี้เพราะคิดว่าพันรยาอยู่ในรถคันนี้
รถคันนี้เป็นรถของเพื่อนอดีตภรรยานะคะแต่ว่าที่ไหนได้ค่ะ
ภรรยาตามมาอีกหนึ่งคันนะคะมากับเพื่อนชาย
เห็นแบบนั้นโมโหนักมากขึ้นนะคะเข้าไปทำร้ายร่างกาย
เข้าไปตบตีแล้วก็ไปกระชากขึ้นรถขับหนีไปเลย
ตอนนี้หายไปอยู่นะคะคนที่ก่อเหตุคือนายสมหวังมุกศรีอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหอพักแห่งหนึ่งหลังตลาดนัดคุณยายหนึ่งร้อยปี
ย่านคลองหลวงปฐุมธานีนะคะเกิดขึ้นสิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งผลการสอบสวนของตำรวจได้ทราบว่านายสมหวังใช้ปืนยิงล้อรถเก๋งคันสีขาว
คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะเข้าใจว่าอดีตภรรยานั่งมากับเพื่อน
หวังจะให้รถเนี่ยหยุดไปไหนไม่ได้แต่หลังจากนั้นกลับเห็นอดีตภรรยานั่งรถมากับเพื่อนชายอีกคนค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปฉุดกระชากทำร้ายร่างกายอดีตพันรยา
แล้วก็ฉุดทั้งเพื่อนอดีตภรรยาหลบหนีไปด้วยสรุปแล้วหายไปสามคนนะคะ
ชนวนการก่อเหตุนายสมหวังน่าจะต้องการง้ออดีตภรรยา
เพราะก่อนหน้านี้เคยแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภคลองหลวงนะคะ
ให้พยานสองคนที่เห็นเหตุการณ์มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุ
จากนั้นจึงได้ไปขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับนายสมหวังมุกศรี
ในฐานความผิดพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนหรือใช้ดินปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ